ในประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีหนึ่งสีสันในการจัดงานแต่งงาน
นั่นก็คือการแห่ขันหมาก

นี่แหละค่ะวันนี้นะคะเรารวบรวมบรรยากาศ
การแห่ขันหมักสุดคึกคลื้นประจำประเทศไทย

บอกเลยว่าขบวนนี้มาแบบใหญ่สุด

ก็เพราะว่างานนี้เจ้าบ่าวเขาขนขบวนช้างมาถึงยี่สิบสามเชือก
เดินเท้าเป็นระยะทางเกือบสองกิโลเมตร
เพื่อไปสู่ขอเจ้าสาวคนสวยคนนี้
ซึ่งฝ่ายพ่อของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
อยู่ในกลุ่มคนเลี้ยงช้างจังหวัดตรัง
ซึ่งในงานนั้นทางคุณพ่อของเจ้าบ่าวและคุณพ่อของเจ้าสาว
ก็นำช้างมาร่วมแห่ขบวนขันหมากในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งงานนี้เจ้าบ่าวก็นั่งมาบนพลายดำมุก

พร้อมด้วยช้างเพศเมียคือพังสมบูรณ์
ในการนำมาสู่ขอเจ้าสาว
ถือเป็นการรับขวัญลูกสะพ้ายอย่างยิ่งใหญ่จริง

เพราะนอกจากจะนำช้างมาเดินขบวนแล้ว

ก็มีการจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง
ทำกลางผู้คนที่มาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน
แหมเห็นแล้วอิจฉาจริงๆ
มากันแบบนี้เลยจ้าคุณผู้ชม
มาพร้อมรถไถคันใหญ่คันโตแบบนี้
โอ้ยใครได้ไปเป็นลูกเขย
รับรองไม่อดไม่จนจ้า
แล้วไม่ได้มาแค่คันเดียวด้วยนะจ๊ะ
งานนี้จัดเต็มความแปลกความอลังการ

แต่ละคันก็ถูกประดับตกแต่ง
ด้วยผ้าแผนหลากสีดอกไม้
รวมถึงลูกโป่งหลากหลายสีสันสดใสสวยงาม

เรียกได้ว่าใครได้ยินเป็นต้องรีบลุกขึ้นมายืนเต้นเลยทีเดียว
ทำเอาชาวบ้านฮือฮากันไม่หยุด
กับขบวนขันหมากที่สุดแปลกขบวนนี้
เจ้าบ่าวก็ได้เล่าว่าที่เอารถไถมาสู่ขอเจ้าสาวแบบนี้
ก็เพราะว่าตนมีอาชีพขับรถไถ
แล้วงานแต่งทั้งทีก็อยากจะสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานและความแปลก
ก็เลยปิ๊งไอเดียนำรถไถที่ใช้เป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน
มาแห่ขันหมากแบบนี้นี่แหละจ้า
ส่วนงานนี้เจ้าสาวก็ถูกอกถูกใจมาก
กับไอเดียขบวนขันหมากสุดแปลกแบบนี้
ทั้งช้างทั้งรถไถก็มีแล้ว
คราวนี้มาดูกับอีกหนึ่งขบวนแห่ขันหมากสุดอลังการที่ไม่เหมือนใคร
และรับรองว่าไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอน
กับขบวนขันหมากสุดแปลกที่ใช้รถ เอ ที วี เกือบ ยี่สิบ คัน

ทางนายกอบตสาริกาคุณพ่อของเจ้าบ่าวบอกว่า
ได้เลือกสถานที่คือบริเวณเขาหล่นหมู่สิบเอ็ดตำบลสาริกา
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของตำบลสาริกา
และที่แปลกคือนายกได้ใช้รถ เอ ที วี กว่า ยี่สิบ คัน
ขับลงจากเขาเพื่อนำขบวนขันหมากไปร่วมพิธี
งานนี้มีเพื่อนเจ้าบ่าวและแขกที่มาร่วมขบวนแห่กว่าสองร้อยคน
ถามว่าทำไมถึงต้องใช้รถ เอ ที วี และต้องแห่ขบวนลงมาจากเขา
คำตอบคือพอรถ เอ ที วี เป็นรถที่ใช้ขับแนว adventure

ก็เพราะต้องการจะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนั่นเอง
มาถึงขบวนขันหมากสุดท้าย
บอกเลยว่าขบวนขันหมากนี้ไม่ต้องมีรถไม่ต้องขึ้นขี่หลังใคร
แต่ขบวนนี้ต้องมีชุดชุดอะไร
ก็ชุดซุปเปอร์ฮีโร่นะสิ
เรียกได้ว่าเป็นการแต่งงานที่มีสีสันสุดๆกับขบวนขันหมากยอดมนุษย์
หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเจ้าบ่าวถึงต้องแต่งตัวแบบนี้
ก็เพราะว่าเจ้าบ่าวคนนี้
และยังรับงานโชว์ตัวตามที่ต่างด้วย
และในเมื่อตัวเองมีงานสำคัญทั้งทีก็ขอจัดเต็มอย่างที่เห็นไปเลย
งานนี้นอกจากจะสนุกสนานแล้วยังมีผู้คนมาขอถ่ายรูปตลอดทางไปบ้านเจ้าสาวอีกด้วย
แม้แต่ละขบวนขันหมากนี่ถือเป็นไอเดียที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ใครที่กำลังจะมีข่าวดีเร็วนี้แล้วยังไม่รู้จะจัดขบวนขันหมากแบบปังยังไง
ก็ลองเอาไอเดียเหล่านี้ไปใช้กันได้นะ
รับรองเลยว่าขบวนขันหมากของคุณจะต้องอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน
โอ้โหแต่ละไอเดียนี่มันสุดจริงนะ

คุณชิสาตะโกนออกมาเฉยเลยว่าอยากแต่งงานอีกสักรอบ

เอาแบบคึกคักสนุกสนานเอาแบบมีสีสันจะให้คุณชนะแต่งเป็นเจ้าเงาะอ๋อ

แล้วก็เอาพวงมาลัยเนี่ยโยนให้น้องใบตอง

พอโยนมาปั๊บดิฉันกระโดดปุ๊บเลย กระโดดคว้า

ขอบคุณมาก อืมสนุก เห็นไหมสนุกมาก
คือเราก็มีไอเดียดีสนุกแบบนี้มาให้ดูกัน
โอ้โหมันเป็นงานรื่นเริงเป็นงานมงคล

ซ้อมไว้ก่อนไปร่วมขบวนไว้ก่อน

โอ้หิวดีมาก
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งของแบบนี้มันคาดหวังอะไรไม่ได้